ทุ่งนิสัยดีต้องนึกถึงคนนี้เลยค่ะ

ล่าสุดนะคะบอกกับพี่แจ๊กกะรีนเองว่า
ต้องหยุดกินของแสบของนัวแล้ว

ทราบข่าวดีว่าลูกสาวน้องเมียตั้งท้องได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ
งานนี้เนี่ยหน้าตาชื่นมื้นเลยค่ะ
แฮปปี้มากมีความสุขมากนะคะ

จังใสอายกับบทิมวงการเด้อจ้า
เพราะว่าเปิดมาปีหน้านะคะก็จะมีผลงานเพลงใหม่
รวมไปถึงจะกลับมารับเล่นละครด้วยนะคะ
จะเป็นจังใสไปฟังอายใหม่ภิรมย์พรเลยจ้า ดีใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได
มีทัวร์คอนเสิร์ตประมาณต้นปีหน้า ปีหน้าก็อาจจะ ไม่แน่ใจกำลังคุยอยู่ก็อาจจะเป็น มีนาหรือเมษา เบิ้งเด้อจ้ารอดู ได้นะคะ จ้า

เพราะว่าพี่ไมค์เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ

คือต้องพักการดื่มแอลกอฮอลแล้วก็ทานของเผ็ดเลยค่ะ
แล้วส้มตำราคาที่อายแบบชอบตำให้หนูกินน่ะนะคะ
มันเห็นจากใสแล้วค่ะมันต้องหยุดเลยหรือเปล่าค่ะ

มาเนี่ยตอนนั้นก็ยังกินได้อยู่เลยโอ้โหเป็นตาแซ่บอีหลีนะคะ
แกบอกว่าพี่ก็ต้องลดทุกอย่างค่ะ
เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่อุ้มหลานต่อไปค่ะ
แม่บ่เหอหลานเลยเด้ออ้ายอืมเป็นตาแซ่บอีหลีฟังแน่จ้ะ
ตอนนี้เพิ่งประกลับจากยุโรปมา ดื่มเบียร์เยอะไปหน่อย

เพราะว่ามันเรามีโรคที่มันค่อนข้างคือว่าเป็นหายโผล่คือโรคกรดไหลย้อน
แต่ตอนนี้ก็คือต้องหยุดพักทานอาหารก็ ทานช้า
เคี้ยวให้ละเอียดทานให้น้อยลง

อย่างนี้ส้มตำเราทำไงคะแบบแซ่บ
ฝืนต้องฝืนแบบกินแบบต้องกินรสแบบว่าไม่ต้องจัดแล้วล่ะ